เรื่องของรูปภาพคนตาย

ใครเป็นคนเอาไปวางใครจะกล้ามาเก็บ
แล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตตรงนี้จริงใช่ไหม
เพราะไม่ใช่แค่รูปอย่างเดียวนะพี่บุ๊คพี่เบิร์ดคุณผู้ชมนี่
มีขวดน้ำเปล่าวางแล้วเห็นว่ามีพวงมาลัย
มีพวงมาลัยดอกไม้แขวนอยู่แบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้คือรูปหน้าศพหน้าโรงเลยนะ
ใช่หลอนสิคะใครที่ใช้สะพานลอยตรงนี้
อยู่ปากซอยผนโยธินสี่สิบแปดตรงบางเขนเนี่ย
แล้วพอขึ้นไปกึกเลย ช็อต feel เลยค่ะคุณผู้ชมครับ
เจอรูปหน้าโลงใส่กรอบแบบนี้
แล้วเขียนชื่อว่าอะไรนะนายยี่ตาคำ
ชาตะ๑มกราสองหกมรณะสิบหกมิถุนาหก
โอ้โห ใครเห็นก็สะดุ้งค่ะคุณผู้ชม
แล้วยิ่งเห็นขวดน้ำเปิดฝาเห็นพวงมาลัยที่แบบโรยแล้วนิดนึงอะค่ะ
ใครที่ข้ามสะพานลอยไปพ่อค้าแม่ค้าก็ตกใจ
สุดท้ายต้องบอกตำรวจตำรวจนี่แหละค่ะ
ตำรวจนี่แหละที่ต้องเป็นคนไปเก็บออกเป็นคนไปเอาออก
แล้วต้องประสานญาติให้ญาติมารับคืนนะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปอย่างเดียวไม่พอ
นักข่าวของเราได้ติดต่อกับญาติคนตายค่ะ
ชื่อว่าในสายตาคำเล่าเรื่องราวแบบนี้

แล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพมาหลายปีแล้วนะ
ปีแล้วนี่ค่ะที่น้องแซคนัทวินไปคุยด้วยเนี่ยนะ
ปรากฏว่าโดนตะขับกัดเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
แล้วพี่ผมเนี่ยแพ้พิษตะขาบมากเลย
พี่ผมมีอาการคือหายใจติดขัดแล้วก็ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่สามวัน
ระบบในร่างกายมันล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งพี่ผมก่อนหน้าเคยโดนตะขาบกัดแล้วก็แพ้พิษมาแล้ว
รอบที่แล้วรอด แต่รอบล่าสุดไม่รอดคุณผู้ชมครับ
ทีนี้พอพี่ผมเสียชีวิตก็มีการนำศพไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไผ่เหลืองที่บางบัวทอง
เอาอัฐิไปลอยในแม่น้ำเจ้าพญา
แล้วพี่สะพ้ายนี่แหละเป็นคนเก็บรูปหน้าโรงศพเอาไว้
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอารูปนี้ไปให้ญาติ
แต่ตอนเดินทางกลับพี่สะพ้ายข้ามสะพานลอยตรงนี้

แล้วเผลอวางเอาไว้

เออไอ้เผลอ ยังไงนะ
เผลอวางไว้เดี๋ยวพี่สะพ้ายอธิบาย
นี่แหละแล้วทีนี้พอน้องชายเขามาเห็นรูปพี่ชายในข่าว
ดีใจมากเลยนะที่อย่างน้อยมีคนเจอรูป
ไม่มีหรอกเรื่องผงเรื่องผีไม่มี

แต่ว่าเดี๋ยวผมเข้าไปเอาที่สนก็ได้ครับ

เขาถือไปไหนครับ ก็
ตอนแรกเขาว่าจะเอาไปบูชา
แบบว่าไปให้ญาติพี่น้อง
แบบว่าเป็นให้เขารู้ว่าเออนี่เป็นพี่เขยเป็นอะไร
นี่แหละครับน้องชายก็บอกไม่ได้ตายตรงนี้
ไม่ได้ตายตรงสะพานลอยไม่ได้ต้องเชิญวิญญาณตรงนี้
แต่ลืมครับ
ลืมแล้วก็มาตั้งทิ้งไว้ตรงนี้คนลืมคือพี่สะพ้าย
เพราะฉะนั้นค่ะทางนางแนน
นางแนนเป็นภรรยาของนายยี่คนตาย
ก็มารับรูปคืนที่สนบังเขนแล้วแหละ
คนนี้นั่นแหละค่ะที่ลืมเล่าให้กับตำรวจฟังนะ
พอเสร็จงานศพยี่สิบมิถุนาที่ผ่านมาใช่ไหม

เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำงานแถวสะพานใหม่
ลงจากรถป๊าบข้ามสะพานลอยนั่งพัก
เหนื่อยพี่บุ๊คพี่เบิร์ตเหนื่อยนั่งพักบนสะพานแล้ว

อุปกรณ์ประกอบฉากมันช่างเหมาะเจาะซะละเกิน
โอ๊ยแต่ฉันไม่ได้มีเจตนาเลยพี่เบิร์ต
ไม่ได้จะทำให้พี่เบิร์ตหรือคนอื่นกลัวเลย

ก็เอารูปมาถือมากอดไว้แล้วมันเหนื่อยเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ

พักตรงมุมสะพานลอยแบบนี้แป๊บเดียวแต่วางรูปไว้

โอ้โหตำรวจก็ต้องปรับนะปรับอะไรอะ
ก็ถือว่าพรบรักษาความสะอาดนะคะ

ก็เลยโดนเปรียบเทียบปรับไปแล้วก็คืนรูปนะ
นี่อันนี้ตอนที่เอารูปกลับคืนมาก็ให้เอาไปเก็บรักษาไว้ต่อไปด้วยนะคะ

บอกว่าตอนลืมไว้นะเธอเดินลงสะพานแล้ว

ไม่เคยวางโทรศัพท์มือถือไว้บนหลังคารถเลย